ถึงเรื่องของบ้านหลังสุดท้าย

หลายคนเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนเลี่ยงไม่ได้

เมนเผาศพโดยเฉพาะความเชื่อของชาว

เป็นเรื่องธรรมดานะคุณผู้ชม
แต่ว่ารายการตลอดข่าววันนี้
เรารวบรวมเมนเผาศพที่มีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เป็นเมนเผาศพแปลกเก๋

มีที่ไหนแปลกแตกต่างยังไงบ้างค่ะ
ตลอดข่าววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตลอดดู
รื่องราวของเมนเผาศพสุดแปลก ผ่านการออกแบบสุดเจ๋งกันจ้า
เริ่มกันที่วัดดอนหวายตำบลดอนหวายอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่เราได้พบกับเมนเผาศพสีชมพูสุดหวาน
ซึ่งทางกรรมการวัดได้บอกกับเราว่าที่ต้องทาสีเมนให้เป็นสีชมพูแบบนี้
ก็เพราะต้องการบรรยากาศในวัดดีขึ้น ประชาชนที่เข้ามาภายในวัดจะได้ไม่รู้สึกว่าน่ากลัวนั่นเองจ้า
ต่อกันที่วัดบ้านไร่เก่าหมู่ที่สามตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ที่นี่เมนก็เป็นสีชมพูหวานแหววเหมือนกันจ้า
พระสมบูรณ์สุจินโนรักษาการเจ้าอาวาสได้เปิดเผยว่า วัดแห่งนี้ตามที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง
มีอายุเกือบ หนึ่งร้อย ปีแล้ว เดิมทีเมนเผาศพก็ไม่มี มาสร้างทีหลังเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
และก็ทรุดโทรมไปตามสภาพ ต่อมาเกิดฟ้าผ่าปล่องเพราะสายล่อฟ้าขาด
ปล่องก็ได้หล่นลงมาทับหลังคาพังเสียหายจนเมนไม่สามารถใช้งานได้
ทางวัดจึงได้ทำการบูรณะเมนขึ้นมาใหม่ และสาเหตุที่ทาสีเมนเป็นสีชมพูก็เพราะว่า
เวลาที่ชาวบ้านมางานศพ รวมทั้งญาติของผู้ตาย ต่างก็รู้สึกเศร้าหมองหดหู่
จึงคิดว่าถ้าทาเป็นสีชมพูน่าจะดีกว่าเพราะทำให้คนที่มางานศพ
รวมทั้งญาติผู้ตายได้สดใสและหายเศร้าหมองได้บ้าง รวมทั้งไม่น่ากลัวอีกด้วยล่ะค่ะ
นสีรุ้งที่วัดหนองจบกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เมนนี้เกิดจากการสรรสร้างของพระสงฆ์ในวัดและพุทธศาสนิกชน
ที่ช่วยกันซ่อมแซมเมนขนาดหนึ่งเตาเผา ที่เกิดทรุดโทรมตามกาลเวลา
และก็ได้ทาสีรอบเมนหลากสีสวยงาม
ส่วนสาเหตุที่วัดเลือกทำเมนหลากสีนั้นเจ้าอาวาสได้เปิดเผยว่า
เจ็ดสีคือ สีประจำวันเกิดเจ็ดวัน คนเราจะเกิดวันไหนสีอะไรก็ตายเหมือนกัน
ซึ่งเป็นสัจธรรมของการเกิดแก่เจ็บตาย
และที่สำคัญสีของเมนยังช่วยทำให้จิตใจผ่องใสขึ้นอีกด้วยค่ะ
จบเรื่องของสีไปต่อที่เรื่องของการประดับตกแต่งเมนบ้าง
ที่เมนวัดชูประสาสนารามหมู่หก
บ้านศรีตะวันตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
มีการจัดงานชาปนกิจศพคุณแม่ประโยชน์รำพนีนินชาวจังหวัดสุรินทร์
ถือเป็นอีกหนึ่งงานที่สร้างความแปลกใจให้กับผู้มาร่วมงานเป็นอย่างมาก
โดยลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็ได้เล่าถึงที่มาในการประดับตกแต่งเมนแบบนี้ว่า
ตัวเองทำให้แม่เป็นครั้งสุดท้ายซึ่งเป็นสิ่งที่แม่ชอบ
ตอนที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่คุณแม่ชอบทำอาหารมาก
ตนเองจึงนำแนวคิดเกี่ยวกับอาหารมาประดับเมนให้เกิดประโยชน์แก่ผู้มาร่วมงาน
พอเสร็จงานก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้
นอกจากนี้ยังมีการโปรยทานให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นลูกมะนาวกับหัวหอมจำนวนสามหาบ หาบละหลายร้อยลูกอีกด้วย
และที่สุดท้ายขอบอกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการแบ่งปันกับเมนปันสุข
ถือเป็นมิติใหม่ของการให้ เมื่อมีเจ้าภาพงานศพที่วัดบ้านทวน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ผุดไอเดียตกแต่งเมนด้วยข้าวสารอาหารแห้งแทนดอกไม้
ซึ่งเจ้าภาพก็ตั้งใจทำทานให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า
โดยงานนี้ใช้ข้าวสารกว่า ห้าร้อย กิโลกรัม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกว่า ห้าพัน ซอง โจ๊กกึ่งสำเร็จรูปกว่า สองพัน กระป๋อง และอาหารแห้งอื่นๆอีกมากมาย
และหลังจากเสร็จงานพิธีเจ้าของงานก็ได้แจกจ่ายให้ชาวบ้านในพื้นที่จ้า
โอ้โห เอ๊ะคุณชนะเลือกได้หรือยังคะ?
มีแบบสีสันมีแบบขาวมีแบบของปันสุกด้วย

น่ามาถามตอนนี้ ยังไม่รีบไป
ไม่คุณชอบอันไหนหรือเปล่าก็บอกกันสิดิฉันชอบแบบสีชมพูไง
สดใสเปลี่ยนบรรยากาศความเศร้าให้เป็นความสุข
เขาจะวางแผนให้ผมในช่วงของปลายชีวิต

ตั้งแต่ให้ผมไปเรียนในโรงเรียนผู้สูงอายุแล้วจบลงด้วยที่เลือกเมน

คุณลองวางแผนชีวิตดูเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ย
บอกหน่อยว่าอนาคตข้างหน้าของคุณผู้ชมเนี่ย